น้องมิลลิกลับมานะคุณผู้ชมนะ
มิลลี่ดานุภาที่ไปกินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีไง
ลิลลี่ข้าวเหนียวมะม่วงอะนะ เออ ดังระดับโลก

ส่งให้อาหารไทยนี่นะดังไกลไปทั่วโลกจริง
และไอ้เมนูที่น้องยืนกินบนเวทีอย่างอร่อยเนี่ย
ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยขายดีเป็นเทน้ำเทท่า

ก็เปิดใจครั้งแรกหลังจากที่กลับมาเยือนเมืองไทย
ความเผ็ดน้องแบบเปรี้ยวจี๊ดปี๊ดปาดมากขึ้นนะ
ดูเป็นลูกสาวอินเตอร์ไปแล้วนะไม่ใช่แบบว่า
เบบีมิลลิเหมือนเดิมแล้วแล้วก็บอกเลยว่า
ที่มาที่ไปทำไมทำไมไปยืนกินข้าวเหนียวมะม่วงอยู่บนเวที

ภรรยาพี่สเตจที่เป็นคนไทยพี่เขาทำมาให้พอดี
แล้วในใจก็นึกว่าเอาไงดีว่า
แล้วก็ทำให้พ่อค้าแม่ขายโกยเงิน

ส่วนอีกหนึ่งอย่างเขาบอกอีกหนึ่งไวรัลนะนอกจากการกินข้าวเหนียวมะม่วงแล้ว
เปิดตัวกับซิงเกิ้ลใหม่ของน้องมิลลินั่นแหละนะคะ
ส่วนตัวแล้วดีใจมากเลยที่ได้ไปขึ้นเวทีระดับโลกค่ะ
แล้วก็ตอนแรกที่เขาติดต่อมานะคะก็ยังไม่กล้าไปรู้สึกว่ามันใหญ่เกินตัวไปหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมีลูกนะจะได้บอกลูกว่าแม่เนี่ย
ความเป็นมะม่วงกับข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมันมันค่อนข้างเป็นหนูมากๆเลย
ถ้าได้ไปกินบนเวทีก็คงจะ

เขามีภรรยาเป็นคนไทย

เป็นซีรีส์ที่ที่นู่นข้าวเหนียวมะม่วงหาได้ง่ายมากเลยนะคะ

ตัวเองไม่ดีเซิร์ฟกับเวทีนี้ค่ะ

คิดไปแล้วแต่เรายังไม่ได้แต่งงานเลยนะคะคุณพี่ หนักพากย์เสียงตัวเอง สามียังไม่ต้องหา

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมขาฟินมากเวอร์หลายคนบอกเลยแต้ม
คุณมิลลิเธอสูงมากคือการได้ร่วมงานกับซุปตาจีนอย่างแจ็คสันหวังนั่นเองนะคะ

น้องก็บอกว่าดีใจมากถึงมากที่สุด
เรียกได้ว่าชาตินี้ตายได้เลยแม่
ดีใจค่ะเขาหล่อมากเลยค่ะ

ขอให้พูดไปเลยโลดโลด

อดแล้วก็ดีใจมากๆเลยเพลงหนูมันผ่านเข้า
ในหูเขาแล้วจ้า โอ้ดีใจ

แล้วพอไปเจอระดับศิลปินระดับโลก
มันสุดยอดจริงนะคุณผู้ชมนะ

เมืองไทยมันเลิศศิลปินไทยมันเลิศ

หนูก็เลิศเหมือนกันค่ะ เลิศ ถูกต้อง โอ้ย
ฉันภูมิใจลูกสาวไปโกอินเตอร์โด่งไกล